ก็จะแข่งรอบชิงในช่วงบ่ายวันนี้บรรยากาศนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับเมื่อวานแฟนแฟนที่ชื่นชอบกีฬาความเร็วครับ
ไม่แพ้ปีก่อนก่อนสังเกตได้นะครับจากบูธกิจกรรมด้านหน้าสนามครับ
มีคนไปร่วมกิจกรรมมากแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าระบบการจัดการทุกอย่างลงตัวมากครับ
ระบบขนส่งและก็สิ่งอำนวยความสะดวก
นักบิดชาวอังกฤษมาร่วมแจมนะครับแล้วก็แจกลายเซ็นของที่ระลึกให้กับผู้โชคดีด้วยครับ
ก็เรียกกระแสเหมือนกันถูกใจเลยครับบรรดาสาวกความเร็ว
ก่อนนี้เราเคยตามเขาอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป้าหมายเขาอยากจะเป็นนักแข่งระดับโลกเหมือนกันครับ
บิดฝรั่งเศสทำเวลาต่อรอบดีที่สุดนะครับหนึ่งนาที ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเก้า วินาที
ในเวลาบ่ายสองนะครับไม่ใช่เข่าติดพื้นนะครับวันนี้เดี๋ยวได้เห็นครับ
ทำเวลาต่อรอบ หนึ่ง นาที สามสิบห้าจุดเก้าสามห้า วินาทีก็คว้ากริดที่ สิบสาม ได้
ออกสตาร์ทจากแถวที่ห้าเพื่อลุ้นคว้าโพเดียมในบ้านเกิด
จะแข่งขันในเวลาเที่ยง ยี่สิบ นาทีอย่าลืมตามเชียร์คนไทยกันด้วย
ส่วนแบตมินตันนะครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รอบรองชนะเลิศครับคู่ผสมเดชพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัย
ก่อนจะมาที่นี่นะครับแล้วก็เป็นแชมป์เก่ารายการนี้สองสมัยด้วย
เอาชนะเฉลิมพลเจริญกิจอมรแล้วก็ชาสินีโกรีนะ ชาสินีโกรีภาพนะ
ขออภัยสองต่อหนึ่งเกมนะครับก็เข้าไปลุ้นแชมป์กับคู่ของ
นิพิษพลพวงพั่วเพชรกับทางสาวิตรีอมิตรภาย

ส่วนหญิงเดี่ยวบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์มือหนึ่งนะครับ
เอาชนะชะดันธิดาจูเจริญแบบสบายเลยครับ
สองเกมรวดเข้าไปชิงกับสุพนิดาเกตทองต่อไปครับ